เรามาดูในโลกโซเชียลกันบ้าง

โดยคนโพสต์เนี่ยโพสต์คลิป

บอกว่าดูนะครับดูนะครับรถตำรวจ
ไทยให้ลูกมาขี่เล่นไปโรงเรียนเอา
รถสายตรวจมาให้ลูกขี่เล่นแบบนี้ได้ด้วยหรือไป

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพี่คนนี้ก็ขี่ตามเลยนะ
เพราะเห็นมันแปลกไงคือรถตำรวจก็แทนที่จะเป็นตำรวจขี่
แต่คนที่ขี่กลายเป็นเครื่องแบบนักเรียน อ่า
เขาก็เลยตามถ่ายไว้แบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็บรรยายไปด้วยถ่ายไปด้วย

วันเห็นเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วย
แล้วก็ยังขี่เร็วมากเคยเฉียวชนหน้ารถของผมด้วยนะครับ
โดยเพราะว่าขี่รถไปทั่วในย่านวังหิน

พอหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่นะฮะ
คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันหลากหลายเลยครับ
บ้างก็ว่าหากเป็นรถราชการจริงหรือว่ารถหลวง

ทำไมผู้ขับขี่ถึงไม่เป็นตำรวจ
หรือว่าจะให้ลูกขี่มันได้ด้วยหรือ
จะต้องรอดูว่าจะมีการชี้แจงเรื่องนี้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ขณะเดียวกันเพจเรารักด่านตรวจได้แชร์คลิปนี้ออกไปพร้อมระบุข้อความ
บอกว่ารอบนี้ปลอมตัวเป็นนักเรียน
พร้อมกับแชร์ภาพรถทะเบียนดังกล่าว
ขณะพบเจออยู่บริเวณสี่แยกวังหิน
ระบุข้อความว่าทะเบียนเดียวกันนี่แหละต่อเต่าสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่แหละครับ

แต่คนขับขี่ก็เป็นวัยรุ่น

ใช่นะฮะทำเป็นประจำเลยแบบนี้
แล้วก็ในภาพจะเห็นวัยรุ่นชายที่เป็นคนขี่
และกำลังจอดคุยกับนักเรียนอีกคนนึง
จนทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากบอกดูสิยิ่งเป็นชุดแบบนี้มันยิ่งน่าเกลียดไง
ถ้าเอารถหลวงมาใช้ แล้วเจอบ่อยด้วยนะคะ
เอาคุณผู้ชมครับ ล่าสุดพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รับเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับบอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบทะเบียนรถ
ว่าเป็นรถในพื้นที่สนโชคชัยสี่หรือว่าสนสุทธิศาลเพื่อหาข้อเท็จจริง
ส่วนจะมีความผิดหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่สามารถตอบได้
เพราะหากผิดจริงคงไม่ใช่คดีอาญาแต่อาจกระทำผิดในการปล่อยประละเลย
ซึ่งกำลังเร่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบอยู่
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะว่าเด็กวัยรุ่นหรือเด็กนักเรียนทำไมเอารถสายตรวจมาขี่แบบนี้ได้
หรือว่ารถสายตรวจจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะคืบหน้าว่าไงไหมคุณ
คุณดิฉันเข้าไปดูนะคะ ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์ผบเอ่อผู้บังคับการจราจร ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ทราบแล้วรู้แล้วว่าพ่อของเด็กคือใคร
มีการให้ทำหนังสือในเขียนรายงานแล้วพ่อของเด็กเป็นตำรวจยศในดาบ
แล้วก็ไปอบรมจราจรไม่อยู่ สาม วัน แล้วลูกเนี่ยก็เลยเอารถพ่อเนี่ยมาขี่ อ่าฮะ เอา
แล้วต้องบอกด้วยนะ คือตอนนี้มีการเขียนเรื่องชี้แจงก็จริงครับ
แต่ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเพราะว่าเด็ก ที่เอามาขี่รถอะครับ
คือเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎจราจร คือใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไม่ได้ขี่แบบขี่แว้นหรือว่าขี่อ่าฮะ
แต่มันก็จะเข้าข่ายใช้ทรัพย์สินราชการไปในทำในทางอื่นอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าอย่างน้อยผมมาสั่งให้พ่อของเด็กทำหนังสือรายงานมาแล้วไง
ไม่งั้นลูกตำรวจเอารถหวอไปขี่ไปขับเลยอย่างนี้เหรอ